ใช่แล้วค่ะวันนี้เชื่อว่าเป็นวันแห่งความสุขของเด็กหลายคนหลายครอบครัว
ก็พาลูกหลานไปทำกิจกรรมมากมายเลย
ทั้งที่ทางรัฐบาลแล้วก็เอกชนจัดเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
มาดูกันที่ครอบครัวแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับพี่มอสปฏิพานค่ะ
พาไปเลยนะคะควงสาวถึงสามคนเลยทีเดียวนะคะ
ทั้งคุณเกมภรรยาแล้วก็น้องสโหน่แล้วก็น้องสวรรค์ค่ะ
พาไปทำกิจกรรมน่ารักน่าสนใจมากเลยในวันเด็กนี่เองนะคะ
นี่แหละค่ะมาอุ่นเครื่องกันด้วยความน่ารักของครอบครัวพี่มอสเขาล่ะค่ะ
พาลูกสาวตัวน้อยน้องสโหน่และน้องสวรรค์ไปออกงานอีเวนต์ค่ะที่จัดขึ้น
เพื่อเอาใจเด็กน้องหนูในวันเด็กนะคะ
ถือว่าเป็นการประเดิมออกสื่อแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมทั้งครอบครัวเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
แต่งานนี้น้องสโหน่และน้องสวรรค์ค่ะก็เป็นงานสุดเลยคุณ
ไม่มีงอแงตื่นกล้องนะคะแถมให้ความร่วมมือร่วมกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีเลย
ซึ่งที่เห็นนี่ก็คือภาพบรรยากาศของเมื่อวานนะคะ
แต่พอไปถามคุณพ่อมอสและคุณแม่เกมถึงแพลนว่าจะพาน้องๆเที่ยววันเด็กวันนี้เนี่ย

คำตอบว่ายังไม่ได้สรุปนะคะว่าจะพากันไปเที่ยวที่ไหน
แต่อันดับแรกเนี่ยคงจะต้องเร่งเคลียร์งานให้เสร็จก่อน
นอกจากนั้นค่ะทั้งคู่ยังเผยถึงพัฒนาการของน้องสวรรค์ลูกสาวคนเล็กด้วย
ว่าแข็งแรงดีแถมยังเป็นเด็กเลี้ยงง่ายอีกด้วยนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นการพาครอบครัวออกงานแบบนานได้เห็นทีใช่ไหม ใช่ครับอันนี้
นี่รู้สึกเป็นครั้งแรกนะครับที่มาครบสี่คน
อันนี้ดูหน้าก็รู้แล้วครับว่าเพิ่งตื่น
ตื่นนอนอันนี้แกะมาจากรถเลยครับ
ถ้าเกิดว่าปกติจะอเลิศกว่านี้ถ้าไม่ดีไม่ได้นอนนะครับก็ต้องดู
ก็ต้องดูด้วยครับว่างานมันลักษณะไหน

มีแจกตุ๊กตงตุ๊กตามีเครื่องเล่น
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องเล่นผู้ใหญ่อย่างนี้
เขาก็จะอาจจะแบบให้ปฏิเสธหน่อย
แต่ว่านี่มันเครื่องเล่นที่แบบของเด็กหมดเลย

ยากไหมก็ไม่ยากนะครับไม่ยากครับ

ต้องใช้พลังในการวิ่งตามนิดนึง
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักสดใสสมวัยเลยทีเดียวนะคะ

หากว่าพี่มอสกับพี่เกมยังนึกไม่ออกนะคะ

นั่นก็คือมิวเซียมสยามนะคะให้น้องได้ไปเรียนรู้
ประวัติศาสตร์ชาติไทยหรือว่าอะไรต่างก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
รวมไปถึงอีกหนึ่งที่ก็คือธรรมเนียบรัฐบาล
ลองนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกันดูเล่นนะคะ